เธอออกมาบอกแบบนี้ค่ะ เธอค่ะออกมาบอกแบบนี้นะในวันที่มีการเปิดตัวซีรีส์เรื่องใหม่ค่ะกับต่างค่าย
หลังหมดสัญญาสดร้อนเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ
โดยเจ้าตัวประกาศชัดเลยว่าตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับต้นสังกัดเดิมค่ะ
พร้อมยืนยันนะคะว่าจากกันด้วยความเข้าใจทั้งสองฝ่ายเลย
แล้วก็ณตอนนี้นะถือว่าเจ้าตัวเป็นนักแสดงอิสระแบบเต็มตัวแล้วค่ะ

ละครให้พิจารณาเจ้าตัวก็ยินดีค่ะ

ตอนนี้ก็คงคิดว่าก็คงขอเป็นฟรีแลนซ์ถาวรเลยนะคะ
ก็เหมือนแบบว่าตัวพลอยเองก็เราก็ทำงานมาตั้งแต่เด็กอะเนาะ
ปีนี้ก็ปีที่ยี่สิบสี่แล้วสำหรับอาชีพนักแสดงนะคะ
ตอนนี้ก็คิดว่าเราโตพอที่จะแบบทำงานที่ไหนก็ได้แล้ว

เขาก็มีการพูดคุยกันทั้งคุณแม่พลอยแล้วก็ผู้ใหญ่นะคะ
ทุกคนก็ค่อนข้างเข้าใจแล้วก็ไม่ติดอะไรอะไรอย่างนี้ค่ะทุกคนก็เข้าใจ นี่แหละค่ะเคลียร์นะคะ
หมดสัญญากับค่ายเดิมก็ไม่ได้ต่อค่ะอยากจะลองปรับเปลี่ยน
ดูเป็นนัก แสดงอิสระนะคะ อย่างว่าเธออยู่มา ยี่สิบสี่ ปีในวงการบันเทิง แล้วนะคะ เล่นมาหมดทุกค่ายแล้ว และที่สำคัญเธอรับงานเองด้วย ต่อจากนี้รอดูแล้วกันผลงานปังๆ อีกเพียบเลยค่ะ อ่า ยังไงคะ ค่ะคุณ อืมค่ะ อืม อืมคุณบอกอยู่มา ยี่สิบ กว่าปีใช่ไหม ดิฉันแอบงงนิดนึงเมื่อวานเนี่ย นักนักข่าวเขาขอสัมภาษณ์เดี่ยว ขอไมค์เดี่ยวขอสัมภาษณ์พลอยคนเดียวแบบไม่มี คนอื่นพลอย

ยังไม่ได้ตื่นเต้นวันนี้ขอยืนกับคนอื่นก่อน อันนี้ก็อาจจะเป็นแบบเรื่องราวดี ตื่นเต้นตื่นเต้น
เพราะเหมือนย้ายบ้านใหม่หรือเปล่า ใช่ ยังไม่คุ้นชินกับบรรยากาศนะคะ ห่างหายจากพี่นักข่าวไปนานนะให้ใจเธอนิดนึงแล้วกัน นะคะ